สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้

เพราะว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นอีกแล้ว
ปัจจัยสำคัญที่น่าจับตามองก็คือเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูง

หรือว่ามรสุมฤดูหนาวนะครับ

แน่นอนครับการอ่อนกำลังไปของบริเวณความกดอากาศสูง
ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ตอนกลางเริ่มมีหมอกเกิดขึ้น

ที่ยังปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ก็ทำให้ช่วงเช้าช่วงค่ำอากาศยังเย็นสบาย

ความชื้นถูกดูดกลืนออกไป

ดังนั้นใครทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องระวังหน่อย

ความแรงของมรสุมตะวันออกเชียงเหนือยังพัดเข้าปกคลุม
บริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์คลื่นในบริเวณดังกล่าว
ใครที่จะเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
คลื่นสูงประมาณสองถึงสามเมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองก็จะสูงมากกว่าสามเมตร
ดังนั้นใครที่จะเดินเรือก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องครับ

จากการตรวจสอบก็พบว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่มีการเคลื่อนขึ้นไป
จากก่อนหน้านี้ตกอยู่แถวบริเวณทางตอนล่าง
ตอนนี้เคลื่อนไปตรงบริเวณตอนกลางของภาคใต้
เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงนั้นอ่อนกำลังลง
คือทิศทางการเคลื่อนตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่น่าจับตามองครับ

ก็จะมีทิศทางเคลื่อนที่ไปฝั่งตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
ผ่านในบริเวณพื้นที่ตอนบนของมาเลเซียตอนล่างของไทยนะครับ
แล้วก็ลงสู่บริเวณทะเลอันดามัน
ก่อนที่จะกลายเป็นพายุที่มีกำลังแรงต่อไปในบริเวณอ่าวเบงกอ
แน่นอนครับการที่มีการเคลื่อนตัวแบบนี้ในช่วงที่ผ่านเมืองไทยของเรา
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงวันที่ยี่สิบแปด
กำลังแรงอีกครั้งด้วยเช่นเดียวกัน
จะทำให้ตอนบนพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานต่อภาคกลางก็จะได้สัมผัสกับลมหนาวแรงๆกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงสิ้นเดือนนี้ต่อเนื่องไปถึงต้นเดือนหน้านะครับนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ